ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในร้านเกมแห่งหนึ่งที่นนทบุรี
ต้องบอกว่าน่ากลัวจริงนะฮะน่ากลัวมากนะครับมีผู้ชายคนนึงนะครับ
ภาพในกล้องวงจรปิดที่ร้านเนี่ยจับภาพเหตุการณ์ไว้ได้ชัดเจน
ผู้ชายคนนึงเขานั่งเล่นเกมอยู่อยู่ที่โต๊ะนี่แหละนะแล้วก็หน้าจอก็เป็นที่เล่นเกมเนี่ย
คนข้างหลังเนี่ยเขารู้จักกันนะ อยู่ดีดีเอามีดจ่อคอหอยอย่างนี้เลยฮะ อ๋อรู้จักกันด้วยเหรอ โอ้โห
แต่นี่เขาพยายามดันมีดออกนะโอ้โหตอนเราเห็นภาพเราก็เสียวหวาดเสียวแทนว่า
ถ้าเกิดฟึ๊บปาดคอเข้าไปนี่ ใช่เพราะจังหวะสู้กันมันอันตรายมาก
เพราะว่ามีดมันเจาะอยู่ที่คอเลยอะ แต่คนที่เขา ถูกทำร้ายนี่เขาก็พยายามเนี่ยฮะ
กลายเป็นพลิกตัวขึ้นมาอยู่ข้างบนได้แล้วนะครับ จังหวะเก้าอี้ล้มไง
ก็ยื้อแย่งต่อสู้ขัดขืนกันอยู่สักพักใหญ่ครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็จะมี ผู้ชายอีกคนนึงนะลักษณะชายวัยรุ่นเนี่ยเหมือนกับเขาเดินมาดู
แต่เขาก็ลักษณะแบบแหม่มันก็ เดินไปดูเฉยเหรอคะ
ก็พยายามช่วยเต็มที่แล้วแต่ก็กล้ากลัวกลัวคือเขาเห็นไหม
คนที่อยู่ข้างหลังตรงนู้นเนี่ยเดินมาแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
เห็นว่าคนนี้ก็มีมีดด้วยนะครับนี่ฮะก็อยู่สักพักใหญ่ใหญ่อยู่เหมือนกัน
แจ้งตำรวจก่อนไหม ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปนะครับ
ของคนที่ถูกเอามีดมาจี้ชิงทรัพย์แล้วก็วิ่งหนีออกนอกร้าน
ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
ดูในคลิปมีดไม่ใช่เล่มเล็กเลยนะคะ
ถูกต้องนะครับ ตอนแรกที่เอามีดมาจ่อคอหอยเนี่ยโอ้โหน่ากลัวมาก
เนี่ยฮะผู้ชายคนนี้เขาเหมือนกับแบบแม่ อ่า ไม่รู้จะทำยังไงอะ
อาจจะไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนก็ไม่ทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน
คนก่อเหตุนะฮะก็จะขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป นี่ตรงจุดหน้าร้าน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันที่เจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
คีตะมนต์ท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีร้านแห่งนี้ครับ
ผู้ที่ถูกทำร้ายแล้วก็เอาทรัพย์สินไปที่อยู่ในคลิปเนี่ย
ชื่อนายธวัชชัยล่าวงศาอายุสี่สิบเก้าปี
เขาบาดเจ็บนะครับวันนั้นนะครับถูกมีดบาดที่แขนซ้ายนะฮะ
โชคดีที่เจ็บเล็กน้อยเนี่ยครับวันนี้มาพบตำรวจนะฮะ
ก็ยังมีบาดแผลเนี่ยแล้วก็ไปทำแผลมาแล้วนะครับ
เขาบอกว่าทรัพย์สินที่คนร้ายได้ไปเนี่ยในกระเป๋านะ

แล้วก็มีกระเป๋าสะพายสีดำหนึ่งใบ
รวมแล้วก็มูลค่าประมาณหนึ่งหมื่นบาท
แจ้งความที่สพรัฐนาธิเบศ
นายธวัชชัยบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
นั่งเล่นเกมอยู่ที่ร้านนี่แหละตามภาพเลย อยู่
อยู่ผู้ก่อเหตุเดินเข้ามาแล้วมายืนข้างหลังเขา

นายธวัชชัยบอกว่าคนข้างหลังที่มายืนเนี่ยคือมาทวงเงินนะ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปซื้อขนมให้สองถุง
แต่ว่านายธวัชชัยเนี่ยเขาปฏิเสธไปไม่ได้ให้เงินนะครับ
ผู้ก่อเหตุก็เดินออกจากร้านไปนะ
แล้วเดินกลับมาอีกรอบนึงมายืนข้างหลัง
แล้วก็ตามภาพเลยฮะชักมีดขึ้นมาเอามาจ่อที่คอหอยเขา
เขาก็เอามือดันมีดออก

เพราะว่าเป็นคนที่ขี่จักรยานยนต์
แล้วก็เคยมาเล่นเกมที่ร้านเนี่ยหลายครั้งแล้วนายคนนี้นะครับ
เผื่อใครพบเจอนะครับบอกสพรัฐนาธิเบสได้
นายยุทธชัยลามอชื่อเล่นชื่อเจี๊ยบอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ

นายยุทธชัยหรือนายเจี๊ยบเนี่ยมามอบตัวกับพนักงานสอบสวน
สพรัฐนาธิเบสเรียบร้อยแล้วนะฮะ หลังจากเกิดเหตุนะครับ
สารภาพว่าต้องการหาเงินไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
แล้วก็วันนั้นเนี่ยก็คิดว่าผู้เสียหายเนี่ยเขาคงมีเงินสดติดตัว
ก็เลยไปขอพอเขาไม่ให้ก็เนี่ยฮะจะทำร้ายเขา
ไม่ได้ไปทวงเงินหรอกจะไปขอเอาดื้อนี่แหละนะครับ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
วันนี้ลงพื้นที่ไปที่ร้านเกมจุดเกิดเหตุนะฮะ
เจ้าของร้านเกมก็บอกว่าก็ไม่ขอให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมกันแล้วกันนะครับ
เพราะว่าตำรวจก็มาดำเนินคดีเรียบร้อยแล้ว
ไปคุยกับนี่เป็นร้านเกมนะฮะที่คุณศักดิ์สิทธิ์ไปนะครับ
ส่วนวินจักรยานยนต์รับจ้างหน้าปากซอยสามัคคีเนี่ยนะครับ
คนดูแลร้านเนี่ยบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยเคยใส่เสื้อวินจักรยานยนต์รับจ้างที่ปากซอยเนี่ยมาเล่นเกมที่ร้าน
ก็ไม่รู้ว่าทำงานขี่รับขี่วินที่ขี่วินนี้หรือเปล่านะครับ
คนขี่วินคนหนึ่งบอกกับเราว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นอย่างนี้
คือในเจี๊ยบผู้ต้องหากับผู้เสียหายเนี่ย เขาเล่นพนันฟุตบอลกันแล้วไม่ได้จ่ายเงินกันในเจี๊ยบ ก็เลยไปทวงเงินอันนี้ที่เขาเล่าให้เราฟังนะ อ่า อ๋อ ค่
แต่ว่าข้อเท็จจริงก็ต้องฟังจากทางฝั่งผู้เสียหายเขาด้วยนะครับ

กับนายยุทธชัยนะครับ ก็มีข้อหาชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายนะฮะแล้วก็เรื่องของการพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านและทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะครับ